รวมทั้งทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้า

นั้นทำภารกิจได้สำเร็จไปเรียบร้อย

วันนี้ก็ไปร่วมทำพิธีบายสีสู่ขวัญ

ทีรวมทั้งชาวจังหวัดเชียงบรายด้วยนะครับ
พร้อมทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้า

เดินทางไปถึงศูนย์วิปัสนาสากล
ไร่เชิงตะวันที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงบราย

ท่ามกลางพระสงฆ์สามเณร
นะครับแล้วก็ประชาชนแพทย์พยาบาลที่ไปรอต้อนรับกันอย่างอบอุ่น
โดยวันนี้พระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธี

ร่วมกันจัดพิธีเรียกว่าฮ้องขวัญครับ

แล้วก็ทีมงานพร้อมกับมีการมอบต้นดอกไม้เงิน

ให้กับโครงการนี้ไปอีกนะครับ
และในวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษ

ครับคุณจิมมี่ชาวลาเศรษฐีใจบุญชาวนครศรีธรรมราช

ขณะที่ยอดการประมูลงานประติมากรรม

ซึ่งวาดโดยท่านววัชิระเมธี

ทะลุ ยี่สิบ ล้านบาทแล้วด้วยครับ
คาดว่าจะมีนักธุรกิจในพื้นที่

ร่วมสมทบทุนโครงการนี้ให้กับคุณตูน

จำนวนเงินยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ